คนเนี่ยทั้งแห่แชร์แห่ด่า
เรื่องของนางพญาการุตรี
คือมันเป็นคลิปที่มีผู้หญิงอะค่ะ
อยู่ในท่าทางที่เหมือนร่วมเพศ

อันนี้เป็นพิธีบวงสวงแล้วก็ตัวองค์เทพของเขาก็เป็นเหมือนผู้หญิง
นั่ง ยองทางขาอะไรแบบนี้ แต่เขาบอกว่าเป็นท่าคลอดลูก
แสดงให้เห็นเนี่ยอันนี้เขาเอาไว้บูชา
บอกเป็นท่าคลอดลูกให้เห็นถึงความรักที่แม่มีต่อลูก
แต่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ที่ทำให้ผัวรักผัวหลงนะแบบว่าเมื่อก่อนวิ่งตามผัว
แต่เดี๋ยวนี้ผัวต้องเรียกหาอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือองค์เทพที่เขาบูชาเพราะเขาบูชาเวลาไปบวงสวง
ก็จะทำท่าแบบเมื่อกี้ จะเต้นไปเต้นมา ใช่ค่ะ
ดเพลงแล้วก็ส่งเสียงร้องคลวนคลางด้วยเรื่องนี้นะคะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
คือเหมือนเป็นคนตั้งต้นคนเริ่มที่สร้างขึ้นมา
ก็เลยไหนขอคุยกับอาจารย์คิงหน่อยซิ

อาจารย์คิงบอกว่า ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษสังคมก่อนแล้วกัน
ถ้าหลายคนมาว่ามันเป็นสิ่งที่ดูไปแล้ว

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์คิงบอกว่ามันเกิดมาจากนิมิตร
อาจารย์คิงก็ขอพรจนประสบความสำเร็จ
เลยตัดสินใจสร้างรูปปั้นนางพญากาลูตรีขึ้นมา
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นสิ่งลามกเลย
ก็ยอมรับว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ทันคิดให้รอบครอบซะก่อน
ทีนี้เรื่องการบูชาเขาบอกว่าเขาไม่ได้บังคับนะ

องค์ใหญ่เนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เล็ก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ส่วนค่าลงมนตราเนี่ยตกครั้งละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ซึ่งตามสูตรต้องลงสามครั้ง
แต่ว่าถ้าลงแล้วไม่สำเร็จไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ต้องการ

เล็กด้วยครับพี่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ผมก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าเขาไม่สำเร็จ

หรือไม่ได้มีเงินจากสิ่งที่เขาได้มาโดยที่แบบเป็นเสน่หาเนี่ย

คนที่จะมาบูชาตรงนี้ผมไม่ได้ให้บูชาเลย
คุณเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมก็จะให้คำปรึกษาก่อน
คุณมาขอพรเราก่อนไหมลงมนตาก่อนไหม
ครั้งนี้ถ้าคุณกลับไปแล้วสำเร็จเนี่ย
คุณค่อยมาบูชาแม่
ลงมนตานี่มีค่าใช้จ่ายไหมครับ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้า

การลงครั้งแรกเนี่ยก็ยังจะรู้สึกแบบ

ก็คือยังไม่อาจจะมีรู้สึกว่า

มันยั่วอาการท่าทางยั่ว

แต่หากถ้าท่านอยากจะเชื่ออะไร

ก็ขอให้ท่านได้พิสูจน์ได้เสียก่อน

ที่จะออกมาในลักษณะยั่วยวน

หรือว่ามาทำพิธีมันออกมาเอง เหรอแต่มันมีเพลงด้วยนะ
เพลงเหมือน เออเออ ใช่ มีเพลงบิ้ว เหมือนอยู่ในผับ
แล้วก็ส่งเสียงร้องครวนคลางแล้วก็ท่าก็ต่างนานานะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นประเด็นก็คืออาจารย์แอ้เป็นคนที่ออกมา
เพราะว่ามันมีคลิปที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
แล้วก็ออกมาเต้นเหมือนอยู่ในผับเต้นแบบก็หลุดนิดนึงอะนะคะ
ก็บอกว่า เธอไปเต้นหน้ารูปหล่อนางพญาการุตรี
เหมือนเต้นในผับ อาจารย์แอ้ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทำพิธีบวงสวงหรือว่าทรงเจ้านะ
แต่สิ่งที่เธอเต้นเนี่ยเนี่ยภาพเนี้ยค่ะทางซ้ายเนี่ยอืม
เธอเต้นแก้บนกับนางพญาการุตรีคือเธอหลุดปากพูดกับเจ้าแม่ไปบอกว่า
ถ้าเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้เธอมีโชคลาภแล้วเธอจะแก้บนให้ด้วยการเต้น
พูดไปต่อหน้าเจ้าแม่แล้วเธอบอกว่าเจ้าแม่มาบอกเลขเด็ดกับเธอตอนหลับ
ก็เอาไปเสี่ยงโชคถูกหวยมาสามงวดติดค่ะ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์คิงเขาประกอบพิธีเบิกเนธเจ้าแม่
ก็เลยไปร่วมพิธีด้วยแล้วก็ตัดสินใจแก้บนตามที่ได้พูดเอาไว้ ก็พูดปากพล่อยๆไปเลยว่าถ้ามีปาฏิหาริย์ให้หนูถูกหวยสิ ทีนี้หนูก็ถูกหวยนะสามงวดอ่าแล้วหนูก็มาแก้บนแก้บนด้วยการที่ว่า หนูก็ต้องเต้นอะไรที่มันแบบว่า
มันไม่เคยทำอย่างนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยคือหนูไม่ได้ไปทำเสน่ห์หรือไปเป็นเจ้าแม่สีจีแล้วหนูก็ไม่ได้ไปลำลงทรงหรือว่ามีแม่มาเข้าสิงหนู
ก็อย่างที่บอกมันมันออกมาเองอะ มันออกมาเองเอ้า
อธิบายต่ออีกหนึ่งคลิปเลยแล้วกันไหนก็ชี้แจงมาสองเรื่องสองราวแล้วนะคะ
สำหรับคลิปที่ต้องบอกว่าถูกวิภาควิจารณ์หนักสุดเลย
ที่มีผู้หญิงมาประกอบพิธีกับอาจารย์คิง
แล้วก็ส่งเสียงร้องครวนคลางแถมยังแสดงท่าทางเหมือนร่วมเพศกันอยู่เนี่ย

ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็หยิบมือถือเหมือนเป็นสัญชาติยานนะคะ
ตกใจเห็นอะไรไม่คุ้นเคยปุ๊บหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลย
เหมือนเป็นแบบปฏิกิริยาอัตโนมัตินะคะแล้ว
ก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำท่าทางแบบนี้
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกันก็รู้สึกรับไม่ได้เหมือนกันนะ
ตัวเธอเองบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะทำพิธีนี้เหมือนกัน
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอชอบ
หนูเป็นคนถ่ายคลิปเองหนูเป็นผู้หญิงใช่ป่
หนูก็อยู่ในห้องแล้วหนูก็ดูว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะ
ขนาดเราเป็นผู้หญิงเฮ้ยทำไมมันออกมาอย่างนี้
หลังจากที่ทุกอย่างมันเสร็จแล้วเราก็มาถามน้องเขา
ทำเองไหมคือทำไมมันยังคือเราเป็นผู้หญิงเรายังแบบอุ้ยรับไม่ได้
ไม่ชอบแนวนี้ถึงเขาทำได้จริงก็จริง
เขาทำให้คนได้พิสูจน์ได้เห็นว่ามีจริงก็จริง
แต่หนูไม่ได้ชอบแนวนี้มันก็คนละอย่างกับหนูอะค่ะ